ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีมเพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้

ซิลล่า หญิงออสมาสเตอร์เชฟลูกทีมภารกิจกินทีมกอล์ฟซิลล่า
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึงทีมพลากุ้งพุ่งไป
หมอตั้มมาสเตอร์เชฟลูกทีมทีมพลากุ้งพุ่งไป

สร้างสรรค์ที่สร้างมาจากตำนาน ร้านอาหารนี้ตั้งอยู่บริเวณช่างชุ่ย
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจในวันนี้เท่านั้นนะครับ
และภารกิจในวันนี้ที่คุณทั้งสองทีมจะได้รับ นั่นก็คือการตะลุยทานอาหารร้านเด็ดในย่านดัง
ทีมไหนกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดที่เรากำหนดไว้ให้ในวันนี้
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะในทันที ส่วนทีมที่แพ้
คุณจะได้รับบทลงโทษที่อาจจะทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้าน
เอ่อไม่ดีกว่าเชฟ วันนี้ผมมั่นใจมากเลยว่าทีมผมเนี่ยจะคว้าชัยชนะ
เพราะว่าผู้ร่วมทีมกับผม คุณหมาท่านนี้ โทษโทษ โทษโทษ คุณหมอ
คุณหมอท่านนี้คุณหมอตั้มยิ่งใหญ่อลังการแฟนคลับเพียบ
โอ้ดูรูปหล่อขนาดนี้ชนะแน่นอน ก็ปล่อยให้คุยไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม จากสถิติพี่ ชนะบ่อยมาก ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับพี่เนี่ยรับรองว่าน้องจะมีความสุขนะ
ไปห้องหลังเลยไหม ถ้ามึงกอดขนาดนี้พี่ โอ้โห ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่
หนูไม่ถือหนูชอบ โอ้โห และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท
พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้
เชิญครับ หมอตั้มเชิญเชิญจ้ะ

และร้านทั้ง สาม ร้านในวันนี้ที่พวกคุณจะต้องไป
ร้านที่ หนึ่ง Little Hideout อืม ไม่รู้ ฮะ รู้จักไหม
เอาแล้ว ร้านที่สองฉ่อย ฉ่อย และร้านที่สาม
หำฮู้ อะไรนะ เฮ้ยร้านอะไรอะ ฮะ อุ้ย ชอบ
จ๊ะอ๋อต้องแยกให้ออกนะ ชื่อร้านกับของจริงอะมันต้องแยกให้ออกเออ
คุณพลากุ้ง ทีมของคุณวางแผนในการที่จะใส่เงินจำนวนไหนเท่าไหร่บ้างครับ ครับ
คือต้องปรึกษากับคุณหมอก่อนนะฮะ ว่า ครับ ครับ

เป็นที่หลบภัยเล็กๆครับ อ๋อ
ที่หลบภัยเล็ก ๆ ผมให้หมอตัดสินใจเลย

เฮ้ย ชอบคนแบบนี้ใส่ไปเลย สองพัน

เหลือหนึ่งพันคุณหมอล้านสอง ชอย

หนูเชื่อใจพี่ดีกว่าเพราะว่าพี่แบบนำทีมชนะได้
เขาไม่ได้พาชนะเขาพาหายนะมามากแล้ว

ใช่ชอบชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้
ชอบอย่างนี้ ร้านที่

เออเออแฉะเงย
มาสิครับเราจะมาเลือกร้านอาหาร

พอถ้าฉ่อยจบ มึงไม่เลือกสักที

ถ้าสมมุติว่าคุณตัดสินใจผิด
คุณมีสิทธิ์ที่จะขอตัวช่วยจากผม

จะมีสิทธิ์โทรมาหาผมทีมละหนึ่งครั้ง

ขอให้ผมช่วยให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้

และในตอนนี้ทีมของคุณกอล์ฟได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง ห้าร้อย บาท
ร้านที่สอง หนึ่งพันห้าร้อย บาท และร้านที่สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ส่วนทีมของคุณพระกุ้งได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท
ร้านที่สอง เจ็ดร้อย บาท และร้านที่สาม สามร้อย บาทครับ
มาลุ้นกันว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน
ออสจ๋า ออสนี่คือถือว่ามีชื่อเสียงจากการมาแข่งขันใช่ไหม จ๋า ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นเพิ่งเข้ามาเรียนในกรุงเทพครั้งแรกก็เข้ากรุงเทพครั้งแรกเลยตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นพี่ไม่สนหรอกพี่สนตอนเนี้ยจะพาพี่ไปถูกไหมเนี่ยตายแล้วว่ะ
หมอชีวิตเปลี่ยนไปเยอะมากหลังจากได้ MasterChef ไป เปลี่ยนไปเยอะ
เหมือนพอจบรายการเราก็มีโอกาสได้แบ่งงานครึ่งครึ่ง เออ
ทำหมอครึ่งหนึ่งทำ อาหารครึ่งหนึ่ง เออLittle Hideout อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ซีเรีย ซีเรีย จะไปซีเรียแล้วเว้ย แต่หมอเป็นสายกินป่ะถามก่อน
เป็น สายกินอะ จริงเหรอ สายกินเลยเหรอ โอ้ยเยี่ยม โอเค โอเค สาย กินสายกินใช่ สายกิน ดุเลยบอก เลย
เฮ้ย ไอ้ผ้ากุ้งอยู่ข้างหลังเรานี่หว่าเฮ้ยต้องต้องขวางไว้ต้องขวาง
นี่ อย่าพี่ก๊อฟมันจะบังเลนเลยมาถึงพร้อมกัน เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะ
เดี๋ยวเตรียมตัวนะ ปลด belt ปลด belt ปลด belt ปลด belt ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งจำนวน ห้าร้อย บาท สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทีมคุณพลากุ้งวางเงินไว้จำนวน สองพันห้าร้อย บาท ร้านที่หนึ่ง Little Hideout
คาเฟ่ที่ให้กลิ่นอายของบ้านต้นไม้ เสิร์ฟขนมสไตล์ฝรั่งเศส
ด้วยวัตถุดิบนำเข้าชั้นดี การันตีความอร่อยด้วยรางวัลจากหลายสาขา
ตั้งอยู่บนถนนฉิมพลี ย่านตลิ่งชัน มาเลย มาเลยเสิร์ฟมา นั่งเลยนั่งเลยคุณหมอไม่ไม่นั่งเลยนั่งเลย
อยากรู้เหลือเกินอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองลองลองส่องเลย แต่ว่ามันเหมือนได้กลิ่นขนมว่ะพี่
ขนมนี่กูตายแน่นอน
และเมนูที่เลือกมาให้ทานในวันนี้คือ
เมนูช็อกโกแลตทรัฟเฟิล

ที่อบพร้อมกับวัตถุดิบราคาแพงและหายากระดับโลก
นั่นก็คือเห็ดทรัฟเฟิลจากฝรั่งเศส

ทำให้เมนูนี้เป็นเมนูของหวานที่น่ารับประทานที่สุด

จริงปะเนี่ย

สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ

อันนี้คุณก๊อฟ เป็นทีมแรกที่มาถึงนะครับครับ

เป็นช็อกโกแลตทรัฟเฟิลสองจานนะครับ
ราคาจานละ สองร้อยสี่สิบห้า บาทครับ
โอ้ไม่เป็นไรอีกสิบบาทผมถือว่าให้ทิป

มึงลงมาเท่าไหร่ สองพันห้า

เอามาก่อนเลยเอามาก่อนเลยนั่นแหละเอามาก่อนเลย
ไม่ต้องรีบค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวเค้กไม่อร่อย